กลับมาในช่วงนี้นะครับ เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทียังอยู่กับพวกเราสามคนสดๆตรงนี้ในตลอดข่าวเช้านี้นะครับ
กลับมาช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมดีกันหน่อย
ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมนะคะของนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดพิษณุโลกเลยค่ะคุณนะคะ
เขาก็เริ่มต้นรับน้องไงจะเริ่มเปิดการศึกษาใหม่แล้ว มีวิธีการรับน้องแบบสร้างสรรค์นั่นก็คือการรับน้องด้วยการลงแขกดำหน้าเออนะคะ
เราไปดูบรรยากาศกันก่อนเลยนะคะ นี่ก็เป็นนักศึกษาชั้นปีหนึ่งกว่า ห้าร้อย คนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลกค่ะอะ ครับ
คนละไม้คนละมือคนละก้าวบางคนก็ดูเก๊ๆกังๆนะจ๊ะ ลงไปช่วยกันดำนาร่วมกับชาวบ้าน เด็กผู้ใหญ่นะคะ ครับ
บางคนก็ไม่เคยมีบรรยากาศแบบนี้เลยคือก่อนที่จะดำนาเนี่ยนะคะเขาต้องมีพิธีการประกอบงานเรียกว่าพิธีแรกนาก่อนก็คือ
กล่าวคำขอขมาพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพศพที่มีพระคุณต่อชาวนาและเกษตรกรไทย
นี่คือขั้นตอนแรกก่อนที่จะลงดำนานะคะ
จากนั้นแล้วก็เริ่มดำนากันโดยมีว่าที่ร้อยตีอิทธิพลบุภสิรินายอำเภอเมืองพิศนุโลก
พร้อมด้วยนายธินกรธาตระกูลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัย
ร่วมกิจกรรมดำนาเป็นปฐมเริกด้วย

และข้าวที่ใช้ดำนาครั้งนี้ก็คือข้าวพันไรซ์เบอรี่
อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการต้านอนุมูลอิสระ
ก็ดำกันไปค่ะนับระยะเวลากว่าจะถึงวันเก็บเกี่ยวก็ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย วัน
และที่สำคัญนี่นะเขาปลูกแบบเกษตรปลอดภัยไร้สารเคมี

เห็นแบบนี้แล้วอยากจะเข้าปีหนึ่งใหม่จังเลยค่ะ

น้องนักศึกษาบางคนนี้เขาไม่เคยมีบรรยากาศแบบนี้
หมายถึงว่าดำนาไม่ใช่ว่า
จะไปดำก็ดำเองได้

แต่ว่าชาวนาเขาก็ต้องตากแดดตากลมแบบนี้ก็
ผิวค้ำหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาก็ถือว่าเป็นผู้เสียสละนะ
ข้าวหาข้าวปลูกข้าวให้เราได้ทานกันนะคะ
น้องหลายคนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ
ทางด้านนายธินกรทาตระกูลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัย

ก็ได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์แบบนี้ทุกปีแล้วค่ะ
เพื่อให้นักศึกษาใหม่ได้เรียนรู้การปลูกข้าวแบบดำนา
ที่ให้ผลผลิตดีกว่าวิธีอื่น
และให้คนรุ่นใหม่ตระหนักถึงความสำคัญของข้าว
เป็นการสารสัมพันธ์อันดีระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง
ส่งเสริมให้นักศึกษาร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีลงแขกดำนา
คงอยู่เป็นเอกลักษณ์ของชาติต่อไป

ทางผู้บริหารสถาบันนะคะทางรุ่นพี่รุ่นน้อง
เรียกว่าร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันแบบนี้
เด็กเขาก็ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาแท้ของชาวไทย
ฉันว่าก็ดีนะเป็นการรับน้องที่สร้างสรรค์ด้วย